ใครชอบทานหมูกระทะบ้างยกมือขึ้น

เอ่อกระทะที่ใช้ในการที่จะปิ้งย่างหมูกระทะเนี่ยมีกี่แบบคะพี่บุ๊ค

บางคนก็บอกว่ามีสองแบบก็คือแบบมีรูกับไม่มีรู
แต่ไอ้ที่ไม่มีรูเนี่ยคือเวลาจุดแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยร้อน

เพราะว่าไฟมันอาจจะไม่ค่อยระบายเวลาจุดเราใช้ออกซิเจนในการจุดใช่ไหมคะ

ปิ้งย่างเราอยากจะกินให้ทันใจเนี่ยแต่มันไม่ทัน
คืออธิบายนิดหนึ่งตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยเวลาที่มันไม่มีรูระบายเนี่ยนะ
มันมีออกซิเจนเข้าไปทำให้ไฟติดแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคาร์บอนไดออกไซด์
มันทำให้ไฟดับเพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะทำให้กระทะเนี่ยไม่ร้อนหรือเปล่านะคะ
ก็เลยกลายเป็นประเด็นเกิดขึ้นดราม่าหมูกระทะบนโลกออนไลน์ค่ะ
คือน้องชายเจ้าของร้านหมูกระทะร้านหนึ่งนะเข้าไปต่อว่า
คุณลูกค้าที่มาทานสองประเด็นที่ลูกค้าเขาตั้งข้อสังเกตคือ
หนึ่งทำไมร้านเนี่ยไม่ค่อยจะเติมของสองกระทะทำไมไม่ค่อยร้อน

อย่ายึกนะอย่ายึกนะ ไม่ยึกค่ะไม่ยึกไม่มี
ใครยืนมีพี่คนเดียวเลยค่ะ มีพี่ เราแค่คุยกัน
คนเดียวเลยค่ะ แล้วหาว่าผมหาเรื่องนะ หนูไม่รู้จักร้านนี้ค่ะ หนูมากินอาหาร หนูไม่รู้จัก
ร้านนี้ เออ เราไม่ต้องนะผมไม่ต้อง อะใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆพี่หนูมากินอาหาร ด่าว่าผม

โวยวายใส่ผมนะ หนูโวยครั้งแรกเปลี่ยนถ่าน ใช่ครั้งครั้งแรกเปลี่ยนถ่านป้า เขาเพิ่งมาจากกรุงเทพ

เปลี่ยนถ่านครั้งที่สองเปลี่ยนกระทะแค่นี้น้องไปบอกว่าอะไรหนูไม่รู้ให้หนูมากินข้าวเลยพี่
จะได้คุยไว้ตำรวจอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอ
เข้ามา อย่าท้านะ พี่มาชี้หน้าหนูทำไมอะ พี่เดินเข้ามาอย่างเงี้ยมันไม่ปกติแล้วค่ะ ว่าอะไร เข้ามาคุย

ไม่ได้เหรอ ก็ไม่เป็นไรค่ะก็คุยธรรมดาก็ยืนคุยก็คือ หยุดลูกหยุดพอพอ
ผู้ชายที่ถูกถ่ายคือฝั่งของร้าน
ส่วนเสียงผู้หญิงคือเสียงของลูกค้า

ไล่เลี่ยงเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะคือลูกค้าสาวที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะพี่บุ๊คคุณผู้ชม
เขานำคลิปนี้มาโพสต์ร้องเรียนผ่านทางเฟซบุ๊ค
แล้วก็เล่าเรื่องราวย่อบอกว่า

น้องก็เลยพามากินร้านหมูกระทะบุฟเฟ่

โต๊ะเธอมาด้วยกันทั้งหมดหกคน

ใช่ค่ะทีนี้เธอตั้งคำถามกลับไปเลยประเด็นแรก
ทำไมทางร้านไม่ค่อยจะเติมของ

เพราะของไม่พอกิน

แต่ว่าโต๊ะของเธอจะเดินไปตักเดิน
ตักเอาของหมดของหมดไอ้นี่ก็ไม่มีไอ้นั่นก็หมด
จะยังไงก็ต้องรอมันไม่ทันใจ
และอย่างคุณเป็นบุฟเฟ่คุณการันตีแล้วกินไม่อั้น

ใช่ค่ะเหมือนที่พี่บุ๊คบอกอาจจะไม่ทันใจหรือเปล่า
เพราะกว่าจะรอของกว่าจะมาปิ้ง

ทำยังกลับมาขอกินเธอบอกแบบนี้
ประเด็นที่สองที่เธอมีการตั้งข้อสังเกตสำหรับคุณลูกค้าสาวรายนี้
ก็คือปัญหากระทะไม่ร้อน
เพราะไม่มีรูระบายอากาศทำให้ไฟอ่อน
คือแบบนี้ค่ะเราลองจุดไฟในแก้วนะคะ
จุดไฟปกติเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเราเอากระดาษไปวางไว้ข้างบนเนี่ย
ไฟมันจะดับเองนั่นแหละค่ะลักษณะคล้ายแบบนั้นแหละ

มีออกซิเจนทำให้ไฟปะทุขึ้นมานะ
ใช่ค่ะรอบแรกเธอก็เลยขอเปลี่ยนเตาไปนะคะ

ย่างอะไรก็ไม่สุกสักที

นะคะ ต่อแรกก็คือของเนี่ยลงช้า
ไม่พอที่จะกินกว่าจะเอามาปิ้งมาย่างกว่าจะสุกอีก
โอ้โหเสียอารมณ์นะคะรอสองรอบแบบนี้นะคะ
เธอก็เลยตัดสินใจขอเปลี่ยนกระทะแบบมีรู

ปรากฏว่าน้องชายของเจ้าของร้านเนี่ย
ลักษณะคล้ายคนเมาเธออ้างแบบนี้นะคะ
ปรีเข้ามาหาเหมือนจะมาทำร้ายค่ะ
โดยมาถามว่าทำไมเรื่องมากเปลี่ยนกระทะถึงสี่รอบ
เธอก็เลยพยายามชี้แจงไปแล้วก็สุดท้ายตัดสินใจ
ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะพร้อมกับตั้งคำถามว่า
เจ้าของร้านมีสิทธิ์ทำกับลูกค้าแบบนี้นะเหรอ
คือจริงเธอบอกว่าจริงเรื่องมันเยอะกว่านี้อีกนะ

แต่ว่าอันนี้คือบางช่วงบางตอนที่จะทันหยิบมือถือมาถ่ายไว้ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
จะเกิดขึ้นนี้เองเมื่อวันอาทิตย์นะ
เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับแล้วก็บอกว่า
ช่วยกันแชร์กันด้วยนะคะนิสัยแย่มาก
จะเข้ามาทำร้ายลูกค้าตกใจมากค่ะ

ปรากฏว่าทีมข่าวของเราก็ต้องสนใจนะเรื่องแบบนี้
เพราะว่าเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้บริโภคด้วย

อีกอย่างก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับร้านค้า
ดูซิว่าร้านค้าเขาจะชี้แจงอะไรอย่างไรนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามเจ้าของร้านหมูกระทะแห่งนี้

เจ้าของร้านเป็นผู้หญิงและเป็นพี่สาวของผู้ชายคนนี้นะครับ
โดยเจ้าของร้านหมูกระทะเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันนะคะ
ในวันเกิดเหตุคือลูกค้าเยอะมาก
ซึ่งกลุ่มลูกค้าในคลิปไม่พอใจที่ทางร้านเติมอาหารช้า
ทำให้กลุ่มลูกค้าพูดจาด้วยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยจะดี
แล้วก็กลุ่มลูกค้าก็ยังหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปตอนเดินไปตักอาหาร
และทีนี้ล่ะค่ะน้องชายก็คือคนที่ปรากฏในคลิปเนี่ยน้องชายของฉันเองนะฮะก็เห็นก็เลยเดินไปถามลูกค้าถามว่ามีอะไรทำไมต้องถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แต่ถามไปถามมามันก็เกิดมีปากเสียงกัน
โดยลูกค้าก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งตำรวจจะเอาคลิปนี้ไปแจ้งตำรวจด้วย
ซึ่งตัวเจ้าของร้านซึ่งเป็นผู้หญิงนะ
ก็ชี้แจงกับทีมข่าวของเราบอกว่าเธอก็ได้ขอโทษลูกค้าไป
และตอนนั้นนะฮะน้องชายก็ขอโทษลูกค้าไป
พนักงานร้านก็ขอโทษลูกค้าไป
แล้วก็ให้ลูกค้าโต๊ะนี้รับประทานหมูกระทะฟรีไปทั้งมื้อเลย

นี่ยืนยันก็ขอโทษขอโพยกันไปแล้วก็ชดใช้ให้ด้วยกัน

นี่คือสิ่งที่ทางเจ้าของร้านได้ชี้แจงกับทีมข่าวของเรา

ในสิ่งที่ทางร้านชี้แจงมาเนี่ยนะคะ
เพราะว่าต่อมาทางเฟซบุ๊คของลูกค้าสาวคนนี้
มีการนำสลิปโอนเงินค่าหมูกระทะมาโพสต์ไว้
พร้อมกับบอกว่าเรื่องไม่เก็บเงิน

ทางเจ้าของร้านได้โทรศัพท์มาทวงค่าหมูกระทะค่ะ
จาก หนึ่งพันสองร้อย บาทลดให้เหลือ หนึ่งพัน บาทถ้วน

ไม่ได้ให้กินฟรีเหมือนที่เจ้าของร้านชี้แจงกับนักข่าวมา
ใช่ไม่ใช่ว่าอิ่มจังตังอยู่ครบไม่ใช่นะคะ

ใช่จากพันสองเนี่ยโอนไปหนึ่งพันบาท

บอกว่าไอ้ที่เธอทำแบบนี้นะ
ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมากินฟรีใดทั้งสิ้นนะคะ
ไม่ได้จะไปป่วนไม่ได้หาเรื่องร้านนะฮะ

แต่ทีนี้ครับเจ้าของร้านมีการโพสต์อีกนะฮะ

แต่เธอก็กลับมาเพื่อเคลียร์ปัญหา
แล้วก็สอบถามทุกคนคือสอบถามน้องชายของเธอ

แล้วก็เอากล้องวงจรปิดที่ร้านมาดู
ก็ลำดับเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดในร้าน
มีทั้งหมดตั้งสิบหกตัวเอามาลำดับเหตุการณ์

โดยเจ้าของร้านยืนยันว่าทางร้านก็ไม่ได้ต้องการอะไรเหมือนกัน
เพราะถ้าถามว่าทางร้านผิดไหมก็ผิดพลาดเหมือนกัน
ทางร้านก็พร้อมที่จะแก้ไขนะฮะไอ้เติมของเติมอาหารอะไร
ก็พร้อมจะแก้ไขกระทงกระทะก็รับฟังไว้พร้อมจะแก้ไข
แล้วก็ทางร้านก็ขอโทษไปแล้ว
แต่เหมือนว่าลูกค้าไม่ยอมแล้วก็ยังไม่หยุดสักที
ที่จะโพสต์แล้วก็คอมเมนต์ต่างทำให้สังคมตราหน้าพี่

สังคมก็ตราหน้าพี่ที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ย
บอกว่าโอ้โหทำแย่มากและร้านก็เป็นร้านที่แย่มาก
กับการที่ทำกับลูกค้าแบบนี้
แล้วก็ตัวเจ้าของร้านบอกว่าโอ้อยากให้มันจบซะทีนะ
เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรกันแน่
แล้วเธอก็ท้าให้เลยบอกว่ามาดูภาพวงจรปิดซะ
เพราะว่ามีกล้องตั้งสิบหกตัวในร้านนะฮะ
เจ้าของร้านบอกว่าอยากให้จบสักทีใช่ไหมคะ
ดูภาพวงจรปิดซะหน่อยนะฮะ
อันนี้เด็กของเราได้มาเติมของให้แล้วนะคะ
ทางลูกค้ายืนรอ ยืนรอสินค้ายืนรอของอยู่
แล้วในขณะที่ยืนรอเนี่ยเขาก็จะบ่นไปนะคะบ่นไปตลอด
น้องชายพี่ก็เลยเดินออกไปถามเขาว่า มีอะไรเหรอ

ทำงี้ต้องการเพื่ออะไรอะไรประมาณอย่างนี้แหละค่ะ
เจ้าของร้านก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาไล่เลียงเหตุการณ์ให้ดูนะฮะ ค่ะ
เจ้าของร้านบอกว่าอยากให้จบสักทีใช่ไหม
ถามว่าลูกค้าเขาจบไหมไม่จบหรอกค่ะ
เพราะมีการโพสต์ตอบโต้อีกนะคะ
ลูกค้าโพสต์แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมอ่านตามนะคะ
พูดเอาดีเข้าตัวเองมาก
โยนความผิดให้ลูกค้าสุดยอดมากค่ะ
นับถือคุณลองมาเป็นผู้บริโภคบ้าง
ถ้าพูดอยู่ฝ่ายเดียวแล้วดูดีเดี๋ยวลูกค้าขอพูดกับสื่อบ้างนะคะ
ความจริงจะได้กระจ่างมากกว่าในคลิปภาพเสียงไม่ได้กลิ่นฟรี
หลักฐานการโอนเงินชัดเจน
ครับ ก็เป็นเรื่องจากคลิปเนี่ยนะฮะ